ประเพณีบุญเดือนสิบหรือเทศกาลศาสตร์ของชาวเหนือ
ประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม
จะมีบุญสลากพัดหรือเรียกกันว่าตานก๋วยสลาก
เป็นช่วงเวลาที่ข้าวออกรวง
ดังนั้นการตานก๋วยสลากในช่วงนี้
จึงถือกันว่าจะได้กุศลแรง
โดยก่อนถึงวันพิธีหนึ่งวันเรียกว่าวันดา
ชาวบ้านจะเตรียมสิ่งของเครื่องทัยทาน
เช่นข้าวสารอาหารแห้งเมี่ยงบุรีไม้ขีดไฟเทียนสีย้อมผ้า

เช่นห่อหมกเนื้อปิ้งขนมผลไม้ต่าง
ใส่ลงในก๋วยคือตะกร้าหรือฉลอมกรุด้วยใบตอง
พร้อมกับธนบัตรติดปลายไม้
เสียบไว้ที่กรวยดอกไม้บนยอดก๋วย
เพื่อนำไปวัดในวันรุ่งขึ้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน